อีกเหตุการณ์หนึ่งมีชายคนหนึ่งเขาก็ป่วยเข้าไปรับการรักษาที่โรงพยาบาล
แต่ทางด้านของภรรยากับลูกบอกว่าคุณพ่อถูกเจ้าหน้าที่ชกหน้า
ชกเลยเหรอคะ ในห้องฉุกเฉินจนเป็นเหตุให้อาการป่วยหนักขึ้น
แล้วก็ถึงขั้นกับเสียชีวิตนะครับไปดูเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกันหน่อยนะครับ
ที่สพเมืองขอนแก่นครับนางขวัญใจเกิดเดชพร้อมด้วยนางสาวสรินทิพย์อิ่มใจ
ก็เป็นภรรยาแล้วก็เป็นบุตรบุญธรรมของผู้ป่วยนะฮะเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์
บอกว่าเนี่ยอยากให้ตำรวจสืบสวนหน่อยเอาผิดกับคนชกหน้าพ่อหน่อย
คือพ่อเนี่ยไปรักษาตัวในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น นะฮะ
พ่อเขาคือนายพินันประเคนทองนะครับทีนี้ลูกบุญธรรมเนี่ยเขาบอกว่าพ่อเนี่ยนะฮะ
เมื่อช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนพ่อเกิดอาการหน้ามืด
ก็ประสานรถกู้ชีพนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น ระหว่างรักษาทางโรงพยาบาลก็แจ้งบอกว่า
คนป่วยเนี่ยเป็นเนื้องอกในสมองดิ้นตกเตียงมีแผลที่คิ้วซ้ายแตกต้องเย็บ
และต้องมัดผู้ป่วยเอาไว้ที่เตียง
พอช่วงบ่ายของวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน บอกว่าพ่อเกิดอาการช็อก
ก็มีการปั๊มหัวใจอยู่นานแต่ไม่ฟื้นและสุดท้ายพ่อเสียชีวิต
ประเด็นก็คือลูกสาวติดใจว่าทำไมพ่อถึงมีแผลที่คิ้วด้านซ้ายนะครับ
ช่วงเข็นกลับเข้ามาเนี่ย เขาก็มัดแขนพ่อไว้ มัดแขนพ่อไว้
กับเตียงสองข้าง พอหนักมัดแขนไว้เนี่ยช่วงมัดแขนเนี่ย
เขาก็นั่งนะคะคือเขาก็ลุกนั่งคือพ่อไม่อยากอยู่โรงพยาบาลแต่แรกแล้ว
คือเขาเขาคิดว่าเขาไม่เป็นอะไรเขาก็ไม่อยากอยู่
เสร็จแล้วพอมัดแขนเสร็จ สักพักหนึ่งก็มีเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์
ไม่ทราบตำแหน่งว่าเขาเป็นใคร อ่า เป็นผู้ชาย
เขาก็เดินเข้ามาที่เตียงพ่อแล้วก็มีการพูด กับพ่อ
สักประมาณสักห้าวิประมาณแป๊บหนึ่ง
เสร็จแล้วเขาก็มีการ เอ่อ เหมือนกับ ลักษณะเหมือนกำหมัดหรือ
แบบเหวี่ยงมาที่หน้าพ่อนะคะใช้มือค่ะ
คือแต่เราแบบเห็นไม่ถนัดนะคะคือมันเป็นกล้องวงจรปิดเขาให้ดูในอันเล็ก
ก็เห็นลักษณะเหมือนกับทำร้ายพ่อชกมาที่ตาตาด้านซ้าย
ช่วงช่วงช่วงด้านซ้ายชกมาชกเสร็จก็เลยให้เขา replay กล้องดูว่า
เออ ไหนย้อนกลับไปดูตรงนั้นซิเขาก็ย้อนดูเสร็จ
ก็เห็นว่าลักษณะเหมือนทำร้ายพ่อตรงที่ตาโดยใช้มือ
เสร็จแล้วเขาก็เหมือนกับ ลักษณะเหมือน ผลักพ่อลงไปให้นอน
เสร็จแล้วเขาก็ชี้หน้าด่าพ่อชี้หน้าด่าพ่อแต่คือเราไม่เห็นค่ะ
มันไม่ได้ยินเสียงในคลิปนั้นอะ ชี้หน้าด่าพ่อด่าด่าด่าสักอย่างเงี้ย
ชี้หน้าอย่างนี้ค่ะด่าเสร็จแล้วเขาก็ เขาก็เดินออกไปจากเตียง
นี่แหละครับเหตุการณ์นี้ช่วงแรกเนี่ยทางโรงพยาบาลยอมรับว่า
มีคนทำร้ายผู้ตายจริง นะฮะคือก่อนภายหลังเนี่ยบอกว่าตอนแรกบอกมีคนทำร้าย

คือเหมือนทางสองคนนี้เขาระหว่างที่นั่งรอได้ยินเสียงดังโครม
ก็ไม่รู้อะไรตอนแรกก็นึกว่าคนตกเตียงหรือเปล่า

พอสักพักหนึ่งเห็นหมอวิ่งกรูกันมาปั๊มหัวใจพ่ออยู่
พ่อเสียชีวิตแล้วก็ไปเห็นแผลคิ้วแตก
แล้วก็สรุปแล้วว่าเอ๊ะตกลงพอไปดูภาพกล้องวงจรปิด

เสร็จกลางคืนเนี่ยมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของโรงพยาบาลโทรมาหาเขา
ยอมรับบอกว่ามีคนทำร้ายร่างกายผู้ป่วยจริงแล้วก็ขอโทษขอโพย
สักพักโทรมาบอกอีกว่าเอออย่าไปเอาเรื่องนะ
เพราะว่าจริงแล้วผู้ป่วยตกเตียงเอง
คือมันบอกกลับไปกลับมาเขาก็เลยไม่แน่ใจว่าตกลงมันอะไรกันแน่
ใช่ตอนนี้นะเขาบอกว่ามีคนมาขอร้องไม่ให้เอาเรื่อง
ทางผู้บริหารก็ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเข้าใจผิดนะแล้วก็อยากพบญาติในวันศุกร์ที่จะถึงนี้คือวันพรุ่งนี้นะครับ ค่ะ
ต่อมาเนี่ยนายแพทย์ชาญชัยจันวรชัยกุลเป็นผอของโรงพยาบาลขอนแก่น
ก็บอกว่าทางโรงพยาบาลไม่ได้นิ่งนอนใจ
จรปิดกันมาแล้ว แต่ดูผ่านจอขนาดเล็กๆนะฮะซึ่งตอนนั้นดูเหมือนว่าจะมีการทำร้ายคนป่วยจริง
แต่พอดูคลิปดังกล่าวจากจอขนาดใหญ่ปรากฏภาพที่ชัดเจน มากขึ้น
เขาบอกว่าภาพที่เห็นคือไม่ได้มีการทำร้ายผู้ป่วย

คือจอเล็กเหมือนมีคนทำร้ายพอขยายมาไม่ได้ทำร้ายแค่แบบ
กำลังกำลังนึกภาพว่าจอเล็กกับจอใหญ่เนี่ยเออไอ้ลักษณะของการจับจับตรงนี้อาจจะอาจจะเห็นชัดกับไม่ชัด
แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าจอเล็กดูเหมือนทำร้ายแปลว่าถ้าเป็นการต่อยจนคิ้วแตกเนี่ย
ศีรษะของผู้ป่วยก็ต้องแบบเหมือนโยกออกไปเหมือนโดน

แต่นี่เขาบอกว่าจอใหญ่เห็นแล้วเหมือนเป็นจับผ้าพันแผลหรือว่าดึงไว้ใช่ไหมคะ
เขาบอกว่าไม่ได้ทำร้ายแต่เอามือยื่นไปดึงผู้ป่วยออกมา
เพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยดึงผ้าปิดแผลออกจากคิ้วข้างซ้าย
คือแปลว่าดึงแขนผู้ป่วยที่กำลังเอามือจับที่ผ้าปิดแผลที่คิ้วอย่างนั้นหรือเปล่า ใช่

เพราะว่าคืออย่างที่บอกว่าลักษณะของการถูกต่อยกับการดึงมัน

เลยต้องดูว่าภาพเล็กเนี่ยคือศีรษะมันโยกออกเหมือนโดนต่อย
แล้วภาพใหญ่เนี่ยศีรษะมันโยกเข้าเหมือนโดนดึงหรือเปล่า อืมนะฮะ
แล้วคุณหมอเขาก็บอกว่าผู้ป่วยรายนี้ป่วยเป็นโรคเนื้องอกในสมอง
ก็จะมีอาการกดทับเส้นประสาทต่างทำให้หน้ามืดบ่อยจนพลัดตกเตียง
ส่วนในกรณีคนป่วยตกเตียงก็ถือว่าเป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่
ที่ดูแลไม่ทั่วถึงจุดนี้ต้องขอโทษญาติผู้ป่วย
แต่ว่าแน่นอนลูกสาวกับภรรยาเขาไม่ปักใจเชื่อ
ไม่พอใจว่าสุดท้ายพ่อเขาโดนต่อยจริงหรือเปล่า

ต้องชี้แจงให้เคลียร์นะครับ